ตำรวจนครบานสองจับขบวนการลักลอบขนยาเสพติดจากภาคอีสาน
ขณะที่นำยาบ้ากว่า แปดแสน เมตร พร้อมกับไอซ์อีก สิบ กิโลกรัม
ซุกซ่อนไปในรถบัสนำเที่ยวลำเลียงไปส่งให้กับลูกค้าที่อยู่ภาคใต้
ผู้ต้องหารับสารภาพนะครับว่าทำมาแล้วกว่า สี่ ปี ได้ค่าจ้างครั้งละ หนึ่ง ล้านบาท
โดยยาบ้าจำนวนกว่า แปดแสนเจ็ดหมื่น เมตร แล้วก็ไอซ์น้ำหนัก สิบ กิโลกรัม
เป็นของกลางที่ตำรวจนครบานสองตรวจยึดได้
จากนายคมสรรขัตยราชนางชนทิพชาสุวิหาร
นายกิติกรกิจชนะและนายเกลียงไกรบุญเป็ง
ภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนพหลโยธินอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรี
หลังจากได้รับการประสานจากฝ่ายสืบสวนว่ามีขบวนการ
ลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนไทยลาวปลายทางไปยังชายแดนไทยมาเลเซีย
ซุกซ่อนในรถบัตรนำเที่ยวที่ดัดแปลงทำช่องลับซุกซ่อนยาเสพติด
โดยมีนายคมสรรเป็นหัวหน้าขบวนการรับยามาจากจังหวัดนครพนม
จากนั้นก็จะลำเลียงไปยังชายแดนที่จังหวัดนราธิวาส
พลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานกล่าวว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพ
ว่าทำมาแล้ว สี่ ปี โดยเฉลี่ยจะขนยาเสพติด สองถึงสาม เดือนต่อครั้ง
และแต่ละครั้งก็จะใช้รถบัสเป็นภาษณะ
เนื่องจากตบตาเจ้าหน้าที่ได้ดีและไม่เคยถูกจับกลุ่มได้
สาเหตุที่เลือกเส้นทางดังกล่าวเนื่องจากเป็นเส้นทางคดเคี้ยว
ยากต่อการถูกสกัดกั้นจากตำรวจ
แต่รายนี้มาโดยรถโดยสาร
ทำทีเป็นว่ารับผู้โดยสารจากอีสาน มาตามเส้นทาง
แต่จริงๆแล้วไม่ได้รับใครสักคนละ
ภายในรถก็มีขบวนการเหล่านี้ อยู่ สามสี่ คน
ขณะที่นายคมสรรสารภาพนะครับว่าจะได้ค่าจ้างในการขนยาเสพติด

เมืองต้นแจ้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
และสารไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ